โรงเรียนนี้หนูรัก
เกมต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกๆคือนักเรียน
พวกเขาจะมารวมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก
มาเอาใจช่วยและสนุกสนานไป
กับความน่ารักของเด็กในโครงการพิเศษ
เกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง
ทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในตอนที่เราเป็นเด็ก
ช่วงเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาไปโรงเรียนก็คือช่วงพักกลางวัน
ที่จะได้กินอาหารอร่อยในโรงอาหาร
แต่ถ้าช่วงเวลาพักกลางวันของเด็กไม่เป็นไปอย่างที่เด็กคิดจะรู้สึกยังไง
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
จริงแล้วนักเรียนของเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดสิบด้วยความศรัทธา

ซึ่งก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นปีละสิบคนยี่สิบคน
แต่โรงอาหารเรามันมีพื้นที่ที่จำกัด
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบบ้านเขาตะพานนาค
ปัจจุบันก็มีข้าราชการครูอยู่ทั้งหมดแปดท่าน
ส่วนนักเรียนก็ปีการศึกษานี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน
ซึ่งโรงเรียนของเราจะเด่นทางด้านคุณธรรมจริยธรรม
สิ่งที่อยากจะปรับปรุงก็จะเกี่ยวกับโรงอาหารโดยเฉพาะในเรื่องของโต๊ะและก็เก้าอี้ของโรงเรียนนะครับ
ณปัจจุบันตอนนี้โรงอาหารคับแคบสำหรับเด็กๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากปีนี้เป็นปีการศึกษาที่มีนักเรียนเพิ่มมาก
โต๊ะมันแบบน้อยเกินไปครับ

ก็คือจะมีบางช่วงนะคะ
น้องได้เข้าไปนั่งกินข้าวก่อนนะคะ

คุณครูก็เลยให้พี่ไปนั่งข้างนอก

เราก็ไม่รู้จะไปนั่งที่ไหนนะคะ

เราก็ต้องไปนั่งข้างหน้าอาคารค่ะ
ซึ่งหน้าอาคารมันก็เปียกมากเลย

เพราะว่าเราต้องนั่งกินข้าว

เวลาเอาข้าวมามันก็เปียกนะคะ

มันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ค่ะ

แต่มันชำรุดมันหลายปีแล้วค่ะ

ก็โต๊ะก็ต้องยืมจากวัดค่ะ

ก็จะไปยืมจากทางวัดมานะครับ

ช่วงนี้เราก็อาศัยหยิบยืมไปก่อน
เวลาวัดจะจัดกิจกรรมอะไรใช่ไหมคะ
เราก็ต้องขนไปคืนวัดค่ะ
หันหน้าไปโน้นระวังระวังด้วยลูก

ขาขาระวังนะ
พระก็ต้องใช้ในวันสำคัญทางศาสนา
กับทุกวันพระอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ต้องนั่งพื้นกระเบื้องบ้าง

เวลาผมไม่มีโต๊ะผมรู้สึก
รับประทานอาหารไม่ถนัดครับ
เวลาจะตักก็ต้องก้มหลังลงไป
แล้วก็รู้สึกว่ามันปวดหลังครับ
เพราะผมนั่งขัดสมาธิกับพื้นนานนาน

ตอนนี้ผมไม่อยากนั่งพื้นแล้วครับ
ช่วงก่อนก็จะเป็นเก้าอี้ไม้นะครับ
เก้าอี้ตัวนี้ก็จะนั่งได้ประมาณสามคน
เก้าอี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นไม้ระแนง

แล้วไอ้ตัวที่ไม้ที่เป็นไม้ระแนงเนี่ยก็ตอกตะปูลงไป
ตัวหัวตะปูก็จะโผล่ขึ้นมา
มันจะเป็นตะปูตอกอย่างนี้ค่ะ

มันก็จะเกี่ยวกระโปรงขาดค่ะ
ครั้งหนึ่งหนูเคยโดนตะปูเกี่ยวกระโปรงขาดอะค่ะ
เป็นเก้าอี้ไม้ยาวๆครับ
อันนั้นคือตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ
ตั้งแต่ปหนึ่งปสองเนี่ยค่ะเราใช้กัน
แล้วอยู่ดีไปนั่งแล้วกระโปรงมันไปเกี่ยวอะค่ะ

ซึ่งปัจจุบันเก้าอี้ที่ใช้อยู่มันก็นานหลายปีแล้วนะครับ
อายุการใช้งานก็เริ่มหมดไปตามสภาพ

ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็สิบกว่าปีแล้วก็ยังใช้ชุดเดิม
แตกบ้างซ่อมบ้างก็แล้วแต่สภาพ
ซึ่งสิ่งที่คุณครูมองอยู่ก็คือเรื่องของอันตรายที่จะเกิดกับเด็ก
ส่วนเก้าอี้นี้เราก็มีอยู่บางส่วนนะคะ
แต่ว่ามันก็กรอบหักไปบ้างแล้วค่ะ
พอเก้าอี้มันแตกนะคะมันก็หนีบแขนหนีบขาบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเรียกครูมาดูนะคะมาทำแผลให้ค่ะ
หนักสุดก็คือมีพี่นะคะก็ล้มลงตกเก้าอี้ไปเลยค่ะ
เก้าอี้มันเก่ามากเลยค่ะเขาพี่เขาไปหยิบผิดแล้วนั่งลงไปอะ
ขามันหักอีกเลยค่ะแล้วหงายหลัง ชามข้าวล่วงลงมาโดนด้วยค่ะ
คือเลอะเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วหัวก็ฟาด
พี่เขาก็บอกว่ามึนหัวนิดหน่อยค่ะครูเขาก็ให้ไปนอนพักค่ะ
เราก็มองว่าเออมันเป็นด้วยสภาพของโต๊ะของเก้าอี้ที่มันเริ่มชำรุดซุดโทรม
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์มากกว่านี้ลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมา
ซึ่งเป็นดวงใจของของพ่อแม่นะเราน่าจะหาทางที่ป้องกันดีกว่าเรามานั่งมองวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเด็กเราบ้าง
ปกติแล้วเรามีหม้อหุงข้าวอยู่นะครับจำนวนใช้ก็อาจจะแปดสิบคนร้อยคนแต่ปัจจุบันเรามีนักเรียนเพิ่มขึ้น
หุงบ่อยเอาแต่เด็กเขาเวลาเขารับประทานมันรอไม่ได้
หม้อหุงข้าวเราก็ยังใช้หม้อเดิมคำว่าหม้อเดิมเนี่ยก็เป็นหม้อหุงข้าวของวัดนะครับเราก็ยืมจากวัดมา
แม่ครัวบางทีจะยกหม้อแกงหม้อต้มใหญ่ขึ้นไปตั้งบนบนขาเตาแก๊สอย่างนี้
ถ้าเกิดวันนั้นมันอาจจะโชคร้ายขาเตาแก๊สมันหมดอายุจริงมันอาจจะพับลงไปในตอนนั้น
น้ำที่กำลังเดือดเดือดอยู่มันเกิดจะลาดขาลาดอะไรขึ้นมาก็ไม่อยากจะนึกถึงวันนั้นเนาะ
เด็กนักเรียนก็เหมือนลูกเราอะค่ะเราก็อยากจะดูแลเขาให้เต็มที่
ถ้าได้โต๊ะเก้าอี้ใหม่เพื่อนก็จะไม่โดนเก้าอี้หนีบหลังแล้วก็นิ้วค่ะ อยากให้น้องๆมีโต๊ะและเก้าอี้นั่งที่ดีขึ้นครับ
โต๊ะก็ต้องขนาดไม่สูงมากให้น้องปหนึ่งปสองนั่งได้ค่ะ
นั่งได้ครบทุกคนได้กินข้าวพร้อมกันค่ะ
และที่สำคัญโต๊ะจะได้ไม่ต้องไปยืมไปคืนวัดอีกค่ะ
เด็กเขาก็ต้องมีความสุขนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปเสี่ยงกับการที่จะข้ามถนนไปข้ามถนนมาเพื่อไปเอาโต๊ะ
เขาไม่ต้องมานั่งกับพื้นให้ปวดหลังปวดขาก็อาจจะนั่งแบบเหมือนโรงเรียนทั่วไปมีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อมในช่วงที่เขารับประทานอาหารเขาก็จะมีความสุข
หนูขอสัญญาว่าหนูจะนำโต๊ะกับเก้าอี้มาให้โรงเรียนให้ได้ค่ะ
พี่สัญญานะคะว่าพี่จะนำโต๊ะกับเก้าอี้มาให้น้องๆให้ได้ค่ะ
หนูสัญญาว่าหนูจะทำเต็มที่ค่ะ หนูจะเอาโต๊ะกับเก้าอี้มาให้โรงเรียนให้ได้ค่ะ
ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อนำโต๊ะและเก้าอี้กลับมาโรงเรียนของเราให้ได้ครับ สู้ครับ
ขอต้อนรับคุณครูและนักเรียนนะครับจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบบ้านเขา
ตะพานนาคจังหวัดพิจิตรครับสวัสดีครับคุณครู

เรียนสวัสดีนะลูก
ครับเด็กตอนนี้ทั้งหมดร้อยสามสิบห้าคนแล้วเวลากินข้าวกินปลากันอย่างนี้ฮะให้เด็กเล็กกินก่อนป่ะหรือว่าก็ต้องพักพร้อมกัน
ช่วงๆครับเพราะว่าหนึ่งโรงอาหารเราก็ก็ไม่ค่อยพร้อมด้วยก็จะให้น้องอนุบาลรับประทานก่อนแล้วก็จะไปช่วงของประถมปหนึ่งถึงปสามก่อนสี่ถึงปหกก็อีกช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวผมถามหน่อยครูครับที่โต๊ะนั่นน่ะเราไปขอยืมจากวัดเลย
ใช่ค่ะวัดเขาจะมีไว้ทำกิจกรรม ทุกวันพระอะค่ะ
คือเป็นโต๊ะที่ที่ทางวัดเขาใช้ ถ้าเป็นวันพระเขาก็จะเอาบาท
ไปวางค่ะเพื่อให้ให้ประชาชนไปใส่บาทอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเราใช้โต๊ะตัวนั้นนะคะ เอาอย่างช่วงกระถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เราเอากลับไปแล้วเอากลับไป แล้วเขาเอาไปกี่วันนะครับ
ก็ต้องหมดงาน ใช่ค่ะบางทีก็เป็นอาทิตย์อะค่ะเป็นบางทีก็
ถ้ามันไม่มีใครช่วยเรายกอีกอย่างคือเด็กนักเรียนเราก็กำลังน้อย
ก็ต้องรอให้ชาวบ้านมาช่วยด้วยบางทีก็ต้องนั่งต้องนั่งเป็นเดือนนะคะ
บางทีถ้าติดงานเทศกาลอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเดือนเลยค่ะ
มันไกลมากไหมครับจากวัดกับโรงเรียนนะฮะ ก็ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่
แต่มันก็มันเป็นเรื่องเสี่ยงกับอันตรายด้วยครับเพราะว่ามันจะต้องข้ามถนน
ระหว่างวัดกับกับโรงเรียนนะครับก็ต้องข้ามไปข้ามมาแล้วก็จะมีรถที่บ้านก็จะเรียกรถอีแตน
หรือว่ารถอีต๊อกนะครับ เอาใส่มาแล้วก็ข้ามมาตอนข้ามมาก็ต้องช่วยกันระวังว่า จ้ะ
ส่วนมากรถสิบล้อใช่ครับอันตราย
ครูวาชุดนี้ใช้มากี่ปีแล้วใช้แบบนี้
โต๊ะโต๊ะวัด ใช่ใช่ที่ที่แบกคืนส่งคืนส่งเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ก็สี่สี่ห้าปีหลังนะคะ
ช่วงที่ที่ที่ใช้ของวัดเนี่ยค่ะแต่ก่อนหน้านี้คือโต๊ะมันเป็นที่รุ่นพ่อนะคะ
ที่มันเป็นไม้ระแนงอย่างเงี้ยค่ะ จนมามีครูเด่นย้ายมาเนี่ยค่ะ
เราก็เหมือนมันผุพังย่อยสลายไปเราก็ต้องไปขอยืมทางวัดเนี่ยค่ะ
มาใช้พังๆก่อน แล้วตอนนี้พอหมดจากเก้าอี้รุ่นพ่อไปมันคือมันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ ที่ว่าเป็นซี่เป็นไม้ระแนงเนี่ยนะฮะก็เลยมาเป็นรุ่นพี่
ไปได้มาจากไหนอะฮะ ก็จะได้จากการบริจาคเอาเงินที่เขาบริจาคกันมารวมๆ
พอได้ซื้อได้ใช้กับทางโรงเรียนไปก่อนครับ รุ่นพี่นี่คือรุ่นเป็นพลาสติก
ใช่ค่ะ ใช้มากี่ปีแล้วใช้แทนรุ่นพ่อมาเนี่ย ห้าหกปีถึงจะได้ครับ
มันมีอย่างนี้มันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กครับคุณผู้ชมก็คือ
เขาพยายามที่จะเอาของที่ชำรุดทรุดโทรมเนี่ยก็มาซ่อมแซมแล้วอะไรแล้ว ใช่ค่ะ
เอารุ่นพ่อก่อนใครใครเคยเจออุบัติเหตุทันไหม
เด็กจะได้ใช้กันไหม เป็นยังไงลูกเก้าอี้รุ่นพ่อ ทันค่ะ
หนูเจออะไรลูก มันเป็นไม้ระแดงค่ะแล้วมันมีตะปูออกมา
กระโปรงมันไปเกี่ยวค่ะ เกี่ยวกับหัวตะปู แล้วกระโปรงขาดไหม
ขาดค่ะ เลยช่วยเพื่อนยังไงลูก ก็คือรีบเอาตัวไปบังเลยค่ะ
ไม่ให้คนอื่นแล้วก็พาไปเปลี่ยนกางเกงค่ะ เหรอลูกเหรอ
หนูโดน โดน กลัวเลยไหม กลัวค่ะไม่กล้านั่งเลย
น้องปลายเคยโดนไหม โดนอะไรลูกน้องปลายโดนอะไรลูก เคยค่ะ
ตอนนั้นกำลังจะเข้ามานั่งกินข้าวค่ะแล้วนั่งลงไปแล้วมันก็เป็น
เก้าอี้รุ่นพ่อค่ะ พอนั่งลงไปมันก็หนีบก้นค่ะ
แล้วตอนนั้นมันรู้สึกเจ็บมากเลยค่ะก็เลยบอกเพื่อนเพื่อนก็เลยพาไปหาครูค่ะ
ครูเขาก็ทำแผลค่ะ ต่อไปใครเคยเจออุบัติเหตุเก้าอี้รุ่นพี่บ้างคะ
ข้าวเจออะไรลูก พิงอยู่แล้วมันซ้อนกันแล้วมันก็มาหนีบหลังค่ะ
ทำให้เนื้อมันนูนค่ะ ทำให้เนื้อมันนูนออกมานะฮะ
ได้เลือดไหมลูกทะเลาะเลือดไหมวันนั้น ไม่ค่อยไม่มีเลือดค่ะ
แต่เจ็บมากไหม แล้วหนูได้บอกคุณครูป่ะคะลูก เจ็บค่ะ
บอกค่ะ แล้วมีใครอีกคะลูก แพลว แพลวโดนอะไรลูก ค่ะ
หนูโดนเก้าอี้หนีบนิ้วค่ะหันข้างหลังไปคุยกับเพื่อนแล้วพนักเก้าอี้ค่ะ
มันมันหนีบนิ้วค่ะแล้วเนื้อมันก็แบะออกมาค่ะ
ฮะแล้วทำยังไงกัน เพื่อนก็พาไปหาครูค่ะ
ครูก็ช่วยเอาแอลกอฮอลล้างแผลให้ค่ะ มันอันตรายเนาะครูเนาะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูเห็นบอกว่ามีเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่เหรอลูกมันเกิดอะไรขึ้นใครจะเล่าได้ลูก
คือเพื่อนนะคะนั่งเก้าอี้ค่ะตักข้าวเสร็จแล้วกำลังเอาถาดวาง
แล้วก็นั่งเก้าอี้ลงไปค่ะเหมือนว่าเก้าอี้มันเสื่อมสภาพมันเปาะแล้วค่ะ
แล้วทีนี้เพื่อนนั่งลงไปถาดข้าวมันก็พลิกหล่นนะคะหล่นใส่เสื้อผ้า
เป็นไงไหมครู ก็มี อ่าหัว โนหน่อยๆค่ะแล้วก็ขา
เคล็ดแล้วก็ช่วงนี้ร้อนนิดนึงค่ะ เหมือน ครูผมขออนุญาตถามนะคือ
ถ้าเผื่อว่าวันนั้นเกิดลูกเขาล้มลงไปแล้วหัวมันฟาดเข้าไปจริง
ครูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกผู้ปกครองก็ต้องโทษเราอะค่ะ
ว่าเราดูแลลูกเขาไม่ดี ก็เหมือนลูกเราอะค่ะ เนาะ
เราก็เข้าใจเขานะ แต่โชคดีที่น้องเด็กผู้ชายเขา ใช่ค่ะ
เขายัง ค่ะร่วงไม่แรงมากแต่ก็ใจหายกันหมดอะค่ะ สงสาร ฟาดไม่แรงมาก
แล้วยังมีอีกไหมครับเนี่ยเร็วเนี่ยมีกรณีแบบนี้อีกไหม?
ที่เกิดจากโรงอาหารเกิดจากที่รับประทานอาหารของเด็กเนี่ย
เราก็ไม่อยากให้เกิดอะค่ะ ถ้ามีตัวไหนที่มันชำรุดหรือว่าเห็นแล้วมันจะเป็นอันตรายเราก็จะเก็บออก
ก็พยายามให้ห่างห่างนะคะกลัวจะเกิดอันตราย ใช่ อุบัติเหตุ
อะโอเคเรื่องอุบัติเหตุไม่มีแต่เก้าอี้ไม่พอนั่งผมเห็นแล้วใครที่นั่งไอ้น้องเนยมั้ง
ที่บอกว่าไปแล้วเก้าอี้เต็มหมดเลยอะลูกแล้วถ้าอย่างหน้าฟ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยครับ
เด็กไปกินอาหารกันที่ไหน ก็น้องก็นั่งกินข้าวข้างในค่ะ
ส่วนพี่ก็พากันเดินออกไปข้างนอกหน้าอาคารเรียนบ้าง บ้านคุณธรรมบ้าง
แล้วก็ตลาดประสานสตางค์แดงบ้างค่ะ เดี๋ยวแล้วแล้วไอ้ไอ้ที่โรงอาหารกับตัวอาคารเนี่ย
ผมก็เห็นว่ามันไม่ได้มีร่มเงาที่สามารถจะเชื่อมต่อได้แล้วหนูเดินฝ่าสายฝนกันไปเหรอลูก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างแล้วเวลา ฝ่าฝนไปแล้วไปนั่งกินกันอะ
คือข้าวเปียกหมดเลยค่ะ กลายเป็นข้าวต้มไปเลย แกงจากแกงก็เป็นต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยไปเลย แม่
คุณจะกินแกงเผ็ดสักหน่อยเป็นต้มจืดไปเรียบร้อยเลยต้มจืดมีพริกหน่อยหน่อย
อะไรอย่างนี้แล้วครูแก้ไขกันเบื้องต้นยังไงได้บ้าง
ก็ต้องช่วยกันดูแลในช่วงที่เขาทานข้าวก็คือให้เขาออกมาหน้าอาคารเรียนที่เป็นอาคารไทยรัฐข้างหน้ามันจะมีระเบียงให้แต่ ก็ให้เขาเข้ามาทานในระเบียงอะค่ะ
ก็คือพยายามให้เขาเข้ามาหลบฝนให้ให้ไวที่สุด แต่ก็อันตรายช่วงที่วิ่งจากโรงอาหารมา หน้าอาคารเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็น
ปูนที่มันค่อนข้างจะเก่า แล้วก็มันเป็นชำรุดมันเป็นโบโบอย่างเงี้ยค่ะ ปูนมันก็เก่ามาก ก็พื้นไม่เสมอไม่เรียบ
เดี๋ยวฝนตกบางทีมันก็ลื่นเดี๋ยวถ้าไปล้ม วิ่งลื่นอีกก็จะเป็นอันตรายอีกเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตเป้าหมายของเราคืออะไรครับครู
ก็มีทั้งมีทั้งโต๊ะเก้าอี้แล้วก็หม้อหุงข้าวเพราะว่าหม้อหุงข้าวมันก็ทั้งเตาแก๊สด้วยชุดเตาแก๊สด้วยครับเพราะว่า ตามสภาพอย่างที่

ใหญ่แล้วก็เป็นหม้อหุงข้าวที่ยืมจากวัดด้วยนะครับ
แล้วพอพักแล้วเด็กจะมาแขวนท้องรอก็ไม่ได้อีกบางทีข้าวไม่สุกมีไหมมีไหม

ไฟดับเด็กก็ไม่ได้ทาน
แล้วส่วนเตาแก๊สผมเห็นอันนั้นเป็นแก๊สของโรงเรียน

กับครูใครแก่กว่ากันกับเตาแก๊ส

ผมมาผมก็เห็นเตาแก๊สชุดนี้แล้วนะครับ
คือสภาพคุณถ้าเกิดว่าเป็นหม้อแกงที่ต้มทำแกงให้กับเด็ก
ถ้าเป็นหม้อใหญ่ผมเสียวมากเลยนะ
ถ้าเผื่อว่าต้มไปแล้วหม้อมันหกพลัวลงมา

เป็นห่วงเรื่องอันตรายด้วยครับ
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์เมื่อไหร่
วันนี้จริงแล้วก็คือหม้อด้วยเตาแก๊สด้วย
แก๊สก็คงจะต้องเป็นขาที่แบบที่เหมือนร้านอาหารนะเนอะ
ที่มันขามันแข็งแรงหน่อย
ที่มีขาสูงขึ้นมาแม่ครัวจะได้ยืนทำอาหารได้
แล้วก็ส่วนหม้อหุงข้าวมันก็ต้องได้ใบที่มันน่าจะขนาดใหญ่หน่อย

หรือไม่ก็ไม่เกินสองรอบ
อันนี้ต้องหุงทีละสามรอบต่อหนึ่งมื้ออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเนอะ

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปเก้าอี้ต้องได้สักประมาณกี่ที่นั่งครับ
น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงต้องทำไปตามกติกานะครับ

พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับในช่วงหน้าครับ

คุณผู้ชมครับคุณครูทุกท่านนะครับ
อยากให้นักเรียนทุกคนมีความสุข
ทั้งในช่วงเวลาเรียนและเวลาพัก
เพราะความรู้และคุณภาพชีวิตที่ดี
เป็นสิ่งที่สำคัญพอกัน
เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียน

ให้พิธีโจทย์คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ

โรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ

จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบจังหวัดพิจิตรนะครับ

ด้วยการพิธีโจทย์ให้ถูกต้องทั้งหมดสี่ข้อครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนห้าสิบที่นั่ง
ทำได้สองข้อรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนแปดสิบที่นั่ง
ทำได้สามข้อรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง
ทำได้สี่ข้อนะครับรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
พร้อมด้วยเตาแก๊สและหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตร
กลับไปเลยครับ
พร้อมแล้วนะครับขอเชิญครูเด่นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
มีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
ในแต่ละเรื่องนี้ถ้าครูมั่นใจเรื่องไหนครูเลือกตอบเรื่องนั้น
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ เรื่องที่สองเกมสามขาส่งของ เรื่องที่สาม เกมตีหม้อสะสมไข่ เรื่องที่สี่วัดประชาบำรุงเรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้น

ครูไปวัดบ่อยไหมครับ
บ่อยครับโดยเฉพาะช่วง วันพระที่ตรงกับวันปกติครับ

แต่ครูก่อนที่จะเข้าวัดน่ะครูเคยสังเกตซุ้มประตูวัด
ก็ผ่านไปผ่านมาอยู่เหมือนกันนะครับ
มีข้อความอยู่บนซุ้มประตูวัดด้วยครู
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความใดปรากฏอยู่บนซุ้มประตูวัดประชาบำรุง
ตัวเลือกที่หนึ่งขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพ
ตัวเลือกที่สองการสั่งสมบุญนำสุขมาให้
ตัวเลือกที่สามผู้ชอบทำเป็นผู้เจริญ
ตัวเลือกที่สี่ผู้มีสติย่อมได้รับความสุข
โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆกับวัดนะครับตรงข้ามกัน
ผมเองก็ผูกพันกับวัดมาประมาณสิบกว่าปีครับ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วผมรู้สึกว่าน่าจะตอบได้ครับ
ขอตอบตัวเลือกที่สอง การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ครับ
ตัวเลือกที่สองการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ครับ

รู้จักทุกซอกทุกมุมของโรงเรียน

คือ

เดินสามขานำแป้งไปเทให้หมดถังภายในเวลาสามนาที
ผมมั่นใจว่าผมต้องทำได้ครับและผมจะนำชัยชนะมาให้โรงเรียนของเราให้ได้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ตักเยอะๆ
เย้

เฮ้ย หมดแล้ว
ตีละครั้งก่อนเร็วตีละครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว

ใจเย็นลูกอีกขานึงยังไปไม่ได้

ผมสัญญาคุณผู้ชมว่าผมจะไม่เดิน
หมดแล้วนะฮะเกลี้ยงถังเลยนะคุณผู้ชมนะ
แต่เวลาสามนาทีคิดว่าทำได้ไหมลูก

สามครับยังไม่หมดหน้าที่

และภาษาไทยระดับชั้นป.
หก ตีหม้อสะสมไข่ครับ
เกมตีหม้อสะสมไข่

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สนุกมากค่ะ

อยู่ตรงที่ตีหม้อแล้วมันโดนจมูกตัวเอง

โรงเรียนของเราได้ไหมลูกได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ไม้ตีแล้วก็มีผ้าปิดตาให้นะ
หม้อมีสิบสองใบแต่ไข่ในนั้นมีแค่สิบฟองเท่านั้น
ต้องตีและเก็บไข่ให้ครบสิบฟอง
เอาผู้ช่วยไหมเอาไหมอ้าวใครจะเป็นผู้ช่วยขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ

พอตีเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมเขาจะมาเก็บไข่
แล้วก็อีกคนก็ค่อยเดินไปตีนะครับเพื่อกันอุบัติเหตุด้วยนะฮะ
โจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปิดตาตีหม้อและเก็บไข่ต้มให้ครบสิบฟองภายในเวลาสามนาที

หนูเล่นตีหม้อตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ตอนนี้หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม

เริ่ม
แตกแล้ว แตกแล้ว
แตกแล้วลูกนี่นั่งนี่นั่งนั่งลง อ๋อแตกแล้ว เอาไม่มีไม่มีไป
ได้
แตกแล้ว
ไปไปไปเลย
ไป
ไป ไป

ไป
ไม่ใช่
ไป
อีกที
ข้ามไป
แตกแล้วไป

ไม่ใช่
เตะ

ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่สักครู่เดียวครับ

มาลุ้นกันว่าคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบจังหวัดพิจิตร
จะได้รับโต๊ะเก้าอี้หม้อหุงข้าวและเตาแก๊สไปได้หรือไม่นะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อนะครับรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนห้าสิบที่นั่ง
ทำได้สองข้อรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนแปดสิบที่นั่ง
ทำได้สามข้อรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง
ถ้าทำได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง

พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะฮะ
จากเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบครับ
ครั้งหนึ่งหนูเคยโดนตะปูเกี่ยวกระโปรงขาดอะค่ะ
เป็นเก้าอี้ไม้ยาวครับอันนั้นคือตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ
ตั้งแต่ปหนึ่งปสองเนี่ยค่ะเราใช้กัน
แล้วอยู่ดีไปนั่งแล้วกระโปรงมันไปเกี่ยว
ค่ะ แล้วเวลาลุกมันขาดไปเลยอะค่ะ
หนูสัญญาว่าหนูจะทำเต็มที่ค่ะ
หนูจะเอาโต๊ะกับเก้าอี้มาให้โรงเรียนให้ได้ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ห้องมหาสติหมายถึงห้องใด

ถูก
จะลุ้นรางวัลสูงสุดคือสี่ข้อนะฮะ
ครับ
มหาสติหมายถึงห้องแต่งตัวถูกต้องนะครับเพราะเป็นห้องที่เราใช้พัฒนานิสัยระหว่างแต่งตัว
ฝึกพิจารณาให้มีความระมัดระวังตนในทุกเรื่อง
หนึ่งข้อครับทำไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นรับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนห้าสิบที่นั่ง
เราขอให้เป็นแบบนี้ไปทุกทุกข้อนะครับเรื่องที่ผมจะเฉลยคือเรื่องวัดประชาบำรุงครับ
ปัจจุบันเก้าอี้ที่ใช้อยู่มันก็นานหลายปีแล้วนะครับอายุการใช้งานก็เริ่มหมดไปตามสภาพ
อาจจะมีแตกมีหักตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็สิบกว่าปีแล้วก็ยังใช้ชุดเดิม

ก็แล้วแต่สภาพซึ่งสิ่งที่คุณครูมองอยู่ก็คือ
เรื่องของอันตรายที่จะเกิดกับเด็ก
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะคือ
ข้อความใดปรากฏอยู่บนซุ้มประตูวัดประชาบำรุง
ขอตอบตัวเลือกที่สอง
สั่งสมบุญนำสุขมาให้ครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกถูก
ครับ

ก็คือข้อความที่ปรากฏอยู่บนซุ้มประตูวัดประชาบำรุง

รับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนแปดสิบที่
เหลืออีกสองข้อท้ายครับ
ว่าจะสามารถคว้ารางวัลสูงสุดไปได้หรือไม่นะครับ

จากเรื่องเกมสามขาส่งของครับ

อยากให้น้องมีโต๊ะและเก้าอี้นั่งที่ดีขึ้นครับ

เพื่อนำโต๊ะและเก้าอี้กลับมาโรงเรียนของเราให้ได้ครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

นำแป้งไปเทให้หมดถัง

น้องสามและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
น้องสามกับเพื่อนนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทียี่สิบหกวินาที

รับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง
ถ้าไม่พลาดในข้อสุดท้ายที่เหลือนะครับ
จากเรื่องเกมตีหม้อสะสมไข่

อยู่แล้วมันซ้อนกันแล้วมันก็มาหนีบ
หลังค่ะทำให้เนื้อมันนูนค่ะ เจ็บค่ะ
จะมีบางช่วงนะคะน้องได้เข้าไปนั่งกินข้าวก่อนนะคะ

คุณครูก็เลยให้พี่ไปนั่งข้างนอก
แล้วมันก็มีนะคะวันที่ฝนตกนะคะ
เราก็ไม่รู้จะไปนั่งที่ไหนนะคะ
เวลาเอาข้าวมามันก็เปียกนะคะ
แล้วกับข้าวนี้ก็มันเปียกไปหมดเลย
มันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ค่ะ

ปิดตาตีหม้อและเก็บไข่ต้มให้ครบสิบฟอง

ข้าวและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ

รับโต๊ะและเก้าอี้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
พร้อมด้วยเตาแก๊สและหม้อหุงข้าว

และผู้สนับสนุนใจดีที่สุดนะครับก็คือ
สนับสนุนโต๊ะเก้าอี้โรงอาหาร
พร้อมด้วยเตาแก๊สและหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตร
ให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

นบาท ยินดีด้วยครับครูครับนี่
อยากจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยเชิญเลยครับครู
จะขอขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ มีทุนให้สำหรับโรงเรียน
ซึ่งขาดแคลนทุนทรัพย์อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ เตาแก๊สนะครับ

ยินดีด้วยนะครับดีใจด้วยนะดีใจด้วยกับเด็กๆและคุณครูด้วยนะครับ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะช่วยดูแลโรงเรียนนะครับ
ก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้โดยตรงนะครับ
หรืออีกหนึ่งวิธีก็สามารถบริจาคให้กับมูลนิธิไทยรัฐ
เพื่อสนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศไทยได้นะครับ

และต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาจิคลีนฮอตต้าวีกิฟต์
คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักความสมัครสมานสามัคคีของคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนต่างได้ในเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษ
โรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ